การกู้การกู้เรือกับการเร่งค้นหาร่างของผู้เคราะห์ร้ายที่เรือล่มทางสามแพร่งเป็นทางแม่น้ำสามแพร่ง
วัดพนันเชิงตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะเจอแค่หนึ่งเดียวก็คือเจ้าประยุทธ์
เจ้าประยุทธ์เป็นหมาหนึ่งเดียวที่คนอีกสองหมาอีกสองที่เป็นเพื่อนมัน ครับ
หายไปยังไม่เจอนะฮะไปดูวินาทีที่เจอเจ้าประยุทธ์อีกทีครับ ค่ะ

เท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมของอีกสองคน
กับอีกสองตัวอีกสองคนก็คือคุณนรมนกับคุณสมชาย
ยังไม่ทราบชะตากรรมคือจะตายหรือยังอะไม่รู้
ตอบไม่ได้ค้นหาร่างมาสองวันแล้วก็ยังไม่เจอ
เช่นเดียวกันกับเจ้าปวิกับเจ้าวีระสองหมาพุดเดิ้ล
ซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าประยุทธ์ก็ยังไม่เจอเช่นกันนะครับ
คนที่เขาไปเจอเนี่ยเขาบอกโหดวงแข็งมากนะ
ประยุทธ์นี่เป็นหมาที่ดวงแข็งสุดจริงนะฮะ
เจอแล้วแค่หนึ่งนะฮะอีกสี่ชีวิตยังไม่ทราบชะตากรรมครับ
ส่วนปฏิบัติการในการกู้เรือกับกู้ร่างเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้เนี่ยเกือบจะเกิดเรื่องร้ายๆซ้ำกับเรือล่ม อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ
คือวินาทีนี้ภาพอาจจะไม่ได้ดูชัดเจนเหมือนเหมือนลำแรก
แต่อยู่ดีเฮ้ยนี่คือหนึ่งในเรือที่มาร่วมปฏิบัติการในการช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแล้วก็กู้ซากเรือขึ้นมาฮะแล้วอยู่ดีๆทำไมมันล่มมันจมได้อะ
นี่เป็นเรือไม้เป็นเรือไม้ที่ขนอุปกรณ์ให้กับอุปกรณ์นักดำน้ำ
และเรือลำนี้ก็อยู่ใกล้ริมตลิ่งฮะ แล้วไปมาทำไมไม่ได้
แต่ไม่มีคนแล้วตอนที่เห็นอยู่เนี่ยคนกระโดดขึ้นฝั่ง
ไปก่อนหน้าที่เรือมันจะไหลลงมาแล้วมันจะจมในที่สุดไปแล้วฮะ
เพราะดีมากแล้วล่มเพราะอะไรอะล่มเพราะว่าน้ำมันเข้า
ทำไมน้ำเข้าอะเครื่องสูบน้ำดึงปลั๊กออกเองฮะ ไม่รู้ใครไปเดินเตะปลั๊กอ้าว
เครื่องสูบน้ำที่อยู่ในเรือปลั๊กมันออกเองคือน้ำมันเข้าเข้าใจ
แต่เวลาที่เรืออยู่แต่ละลำเนี่ยเขาจะมีการสูบออก
แต่ครั้งนี้เนี่ยมีแต่ขาเข้าไม่มีขาออกเรือก็เลยล่มจมลงไป
เพราะดีที่เจ้าของเรืออยู่ในนั้นเนี่ยกระโดดหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
ชื่อว่าพี่มนพคำหอมฮะหลุดออกมาได้อย่างปลอดภัยจริง
ส่วนครอบครัวของคุณสมชายคุณนรมนเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งฮะ
ที่นำเครื่องเส้นเครื่องไหว้เครื่องบายสีไปขอแม่เจ้าแม่คงคา
รวมถึงพ่อปู่อนันตนาคราชขอให้เปิดทางให้เจอร่าง
ให้เจอร่างคุณพ่อคุณแม่ที่ศูนย์หายไปซึ่งวันนี้ ขอแล้วเนี่ย
ก็หวังว่าปฏิบัติการเนี่ยจะได้เจอร่างคุณนรมนรวมถึงคุณสมชายด้วย
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวลูกสาวนะฮะก็เลยไปการเอาเครื่องบายสีไปเส้นไหว้ไว้
ปฏิบัติการในการกู้แบ่งเป็นสองส่วนกู้ร่างกับกู้เรือ
กู้ร่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามค้นหาเอาวันแรกบอกเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นข่าวที่คือรายงานกันคลาดเคลื่อนนะคือชาวบ้านเห็น
แต่พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจริงเนี่ยยังไม่เจอร่างของคุณนรมน
เช่นเดียวกับร่างของคุณสมชายที่ตอนแรกบอกว่าน่าจะจมไปพร้อมกับเรือ
แต่พอดูแล้วเนี่ยมันเป็นค่อนข้างพื้นที่โปร่ง
ดังนั้นไม่มีทางที่พอจมลงไปแล้วร่างจะติดอยู่กับเรือโอกาสน้อยมาก
เจ้าหน้าที่แต่เพื่อความมั่นใจเจ้าที่ก็ดำลงไป
เจ้าหน้าที่ตอนนี้มีทั้งหน่วยกู้ภัยมีทั้งหน่วยซิลนะฮะ
ดำลงไปให้ดูอีกทีว่าตกลงแล้วดำลงไปแล้วสามารถที่จะไปเจอไปเห็นอะไรได้บ้าง
พอดำลงไปแล้วเนี่ยอย่างที่อธิบายไว้ไม่มีทางที่ร่างจะติดอยู่ที่นี่ได้เลย
เอาแล้วไปไหนยังตอบไม่ได้เช่นกันนะฮะ
ดังนั้นการกู้ร่างยังไม่เจอทั้งคุณสมชายกับคุณนรมน
ส่วนการกู้เรืออย่างที่บอกไว้เรือเนี่ยลอยไกลจากจุดเดิมเนี่ยห้าร้อยเมตร
และจมลึกลงไปยี่สิบเมตร
คำว่ายี่สิบเมตรมันตึกกี่ชั้นเจ็ดชั้น
ตึกเจ็ดชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นสูงขนาดนี้นะฮะ
การที่จะนำเรือขึ้นมาได้ต้องมีการเชื่อมโยงไปมัดกับตัวเรือที่จมเนี่ยอย่างน้อย ห้า จุดด้วยกัน

เนื่องจากน้ำหนักเรือสมมุติเรือหนักหนึ่งตัน
น้ำหนักเรือที่จะดึงขึ้นมาเท่ากับว่าเราต้องคูณสามให้เขา

แล้วมันมีแรงดันน้ำมันมีคลื่นใต้น้ำอยู่

เราจะต้องใช้กำลังในการดึงเขาขึ้นมาจากหนึ่งเป็นสามตัน

เกือบจะสำเร็จแล้วคือลงไปผูกเรือได้
ใช้เรือทั้งหมดเจ็ดลำ
ลำเนี่ยในการในการดึงเชือกแต่ละเส้นที่ผูกเรือนะฮะ
แล้วอีกสองลำคอยพยุงเรือทั้งห้าอีกที
ถ้ากับว่าปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เรือเจ็ดลำนะฮะ

ปรากฏไอ้ช่วงที่ดึงขึ้นมาวินาทีหนึ่งประมาณสักสองทุ่มครึ่งหนึ่ง

มันเหมือนความสามัคคีหมดเลย มันเป๋ไปเลยแล้วมันก็กลับไปสู่ที่เดิมแล้วเรือข้างบนก็เครงเครงเครงเครงกลัวมันจะร่วงลงไปอีกฮะ จึงต้องปิดปฏิบัติการเมื่อวานนี้ก่อนประมาณสักห้าทุ่มเศษๆฮะ คือคือมันไม่สมดุลน่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะ

แต่วันนี้อาจจะมีการใช้วิธีใหม่

บอลลูนหกตันยัดลงไปในเรือ

อุปกรณ์เครนร้อยตันในการเปิดปฏิบัติการครั้งนี้ เช้าวันนี้ฮะอ้าวเข้าใจว่าอีก สองถึงสาม นาที น่าจะเริ่มปฏิบัติการในการกู้เรืออีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะนี่คือเหตุร้ายที่เกิดขึ้น